เรียกว่าตอนนี้โอ้โหยอดฮิตยอดนิยมมากเลยนะคะ
ส่งขายกันมากมายสร้างรายได้ดีอยู่ที่ไหนไปดูกัน
ที่นี่อยู่ที่ตำบลจรเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานะคะ

พื้นที่แห่งนี้คุณดูก่อนเดี๋ยวนะพื้นที่กว้างใหญ่ประมาณไร่เศษ

โอ้ยคนละกระจับกันมันชื่อเหมือนกัน

ไอ้กระจับอย่างนั้นเอาไว้ป้องกัน

เออส่วนกระจับนี้บอกเลยว่าขายดิบขายดีเหมือนกัน

หวงสิแต่ว่าตอนนี้นะใครอยากซื้ออยากหา
บอกเลยว่าให้รีบคว้ามาเป็นเจ้าของให้ได้
เพราะอะไรคะเพราะว่ากระจับนี้นะคะ
เป็นพืชที่สามารถนำมาทำอาหารได้
โดยมันจะมีแป้งเป็นส่วนประกอบเยอะมากนะ
แต่เล่าให้ฟังก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ

คนที่เขาดูแลพื้นที่ก็เลยปรับเปลี่ยนมาปลูกกระจับดีกว่า
นี่คุณชิสาน้องไม่ต้องดูรูปร่างมันคือกระจับจริง

คนเรียกหัวควายก็เป็นไปได้
ใช่แต่อย่างเนี่ยเราเห็นแมนชายเนี่ย

เออเห็นไหมลักษณะแบบนี้

ลักษณะมันเป็นพืชน้ำลุกมักขึ้นในน้ำขัง
แล้วมันจะมีรากอย่างลึกลงไปในดิน
แล้วก็มีไหลเหมือนกับเหมือนคล้ายกับเถาอะค่ะ

ให้กระเทาะเปลือกแข็งข้างนอกออก

มีแป้งมีแป้งคือมันเอาเป็นไปทำเป็นแป้งได้

เพราะว่าที่เคยซื้อกินมันจะมีดำก่อนนะ
มันจะเป็นแบบเนื้อ เป็นเปลือกบางๆดำๆหุ้มมันก่อนเป็นเปลือกบาง
มันกินยากมากเลยนะ ใช่

ใช่ค่ะแต่ว่าบอกเลยว่าใครที่ทานก็ติดใจ
ซึ่งพืชนี้นะคะเป็นพืชทางเลือกใหม่
ปลูกสร้างรายได้แทนการปลูกข้าว

ส่วนราคาขายก็สบายจับต้องได้ราคากิโลกรัมละ สิบถึงยี่สิบ บาท
แต่ถ้าหากปลูกตั้งหนึ่งไร่เนี่ยนะ

จะสามารถสร้างรายได้ได้ถึงสองหมื่นบาทเลยทีเดียว

ปลูกทิ้งไว้ถึงเวลาเก็บก็เก็บขายได้
วิธีทานก็ส่วนใหญ่เอาไปต้มสุกแหละค่ะ
แล้วก็ทานเล่นเป็นของข้าวของหวานได้หมดเลยนะคะ
ถ้าเป็นของขาวนะเขาเอามาทำแกงจืดกระจับค่ะคุณ

คล้ายกับว่าเอาไปใส่เป็นองค์ประกอบร่วมในการทำแกงจืด
ส่วนเรื่องของหวานเอาไปทำเป็นแกงบวชค่ะ
ได้เหมือนกันเห็นไหมยกตัวอย่างให้ดูแล้วว่า
มาก มันจะจืด น่ากินน่ะไม่เคยเห็น
เนื้อสัมผัสอาจจะคล้ายกับมันฝรั่ง

จะไม่เชิงแห้วซะทีเดียวเพราะมันจะนิ่มกว่า
ให้พลังงานอร่อยเลยทีเดียวนะคะ